ส่วนเหตุการณ์ต่างก็ยังคงดำเนินต่อไปค่ะ
คุณนัทพงศ์เรื่องของลักวิ่งชิงปล้นนะคะ

นี่เป็นข่าวใหญ่ที่กาญจนบุรี
คุณผู้ชมค่ะผู้ชายคนนึงเนี่ยอยู่ที่บ้านเลยนะคะ

เอาปืนยิงนะคะไปสามนัดบาดเจ็บสาหัสเลยค่ะคุณผู้ชม
หลังจากนั้นมือปืนก็เผารถมอเตอร์ไซค์ของเขา

นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อประมาณเจ็ดโมงเช้า

คาดว่าเป็นรถคันที่ก่อเหตุนี่แหละ
ขับออกมาจากซอยบ้านหลังที่เกิดเหตุอย่างช้านะคะ
เนี่ยค่ะรถเก๋งสีดำคันนี้แหละ
ในเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะนายนนชัยเล็กดารา
เป็นคนอยู่ที่บ้านเลขที่เก้าสิบสองทับหนึ่งนะคะ
ก็ถูกยิงแล้วเนี่ยค่ะรถมอเตอร์ไซค์ของเขาก็ถูกเผา
ก็คาดว่าจะเป็นฝีมือของคนที่อยู่ในรถเก๋งคันสีดำที่ขับออกไปนี่แหละค่ะ
ตำรวจไปที่บ้านหลังนี้ค่ะเพราะว่าได้รับแจ้งว่าไฟไหม้บ้านแล้วมีคนถูกยิง
อยู่ที่ห้วยนาคาราชซอยแปดนะคะที่ตำบลทุ่งทองจังหวัดกาญจนบุรี
ก็ไปแล้วก็พบนายนนชัยค่ะนายนนชัยถูกอาวุธปืนขนาด เจ็ดจุดหกห้า มิลลิเมตร
ยิงเข้าที่ศีรษะกระสุนเข้าที่ท้ายถอยสองนัดที่ท้องหนึ่งนัด
ตอนที่ไปเนี่ยตำรวจบอกหายใจรวยรินเลยค่ะนะคะหมดสตินะคะ
มีข่าวออกมาในตอนแรกด้วยซ้ำว่าเขาเสียชีวิตเพราะว่าอาการแบบล่อแร่มากจริงนะคะ
เบื้องต้นนะคะสอบสวนทราบว่าคืนก่อนเกิดเหตุนายนนชัยเนี่ยไปดื่มกินบ้านเพื่อนนะคะ
ที่ท่าม่วงแล้วกลับมาตอนตีห้าหลังจากนั้นประมาณเจ็ดโมงเช้าก็พบรถเก๋งสีดำ
เมื่อสักครู่นี้แหละค่ะขับมาที่บ้านหลังจากนั้นประมาณเจ็ดถึงแปดนาที
ก็มีเหตุการณ์รถมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่หน้าบ้านถูกเผา
แล้วก็มีการเอาปืนยิงเขาแล้วก็ขับรถคันสีดำหนีไปนะคะ
ตำรวจสพนขาวกับชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาคเจ็ดระดมกำลังกันติดตามตัวเลยค่ะ
คนที่ขับรถคันนี้จนรู้ชื่อนะคะเร็วมากจริงนะรู้ชื่อว่าคือนายรุ่งเรืองจรุมเครือ
อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี มีฉายาด้วยฉายานกท่าล้อ
ก็นำกำลังไปดับซุ่มจับกลุ่มตัวได้ตรวจค้นร่างกายเจอจริง
เจอปืนที่ก่อเหตุพร้อมกระสุนเลยนะคะ
ตอนสอบสวนก็วกวนเหมือนกับคนเสพยาค่ะ

เขาบอกว่านับถือตัวเองเนี่ยนะนายรุ่งเจริญนะคะ
เกือบจะมีเรื่องนะคะแต่ว่าห้ามกันไว้ได้ก่อน
จากนั้นนายนนชัยเขาบอกว่าไปพูดในกลุ่มชาวบ้าน
อันนี้คืออันนี้คือนายรุ่งเจริญบอกนะคะ
นายรุ่งเจริญบอกนายนวลชัยไปพูดในกลุ่มชาวบ้าน
บอกนายรุ่งเจริญเนี่ยเอาวัยรุ่นต่างถิ่นมาแล้วมีปัญหาในหมู่บ้าน
ก็โกรธมากคืนนั้นก็เลยไปซุ่มนะคะที่บ้านเพื่อนของนายนนชัย

ตอนเช้าเนี่ยก็เลย ออกไปเอารถแล้วเตรียมน้ำมันจะไปเผาบ้านเขา
พอมาถึงหน้าบ้านเนี่ยเอาน้ำมันลาดไปที่รถมอเตอร์ไซค
จุดไฟเผาเผาไปสามคันนะคะแล้วก็เรียกนายนนชัยออกมา
หลังจากนั้นก็ยิงนายนนชัยสามนัดได้รับบาดเจ็บสาหัส

ทีแรกเนี่ยเขาบอกจะหนีไปชายแดนแต่ว่าถูกตำรวจจับได้ซะก่อนค่ะ
นี่แหละค่ะตำรวจก็จับได้ภายในวันนั้นเลยนะคะวันเดียวกันเลยนะคะ
ตรวจสอบประวัติปรากฏว่าในรุ่งเจริญคนยิงเนี่ย
เคยติดคุกในคดียาเสพติด สิบสาม ปีนะคะ
ครั้งนี้ก็เจอไปสี่ข้อหานะคะพยายามฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อน
พกพาอาวุธปืนในที่สาธารณะวางเพลิงและเสพสารเสพติด
เนี่ยค่ะคือตอนที่ตำรวจไปจับ
เนี่ยนายรุ่งเจริญก็ยอมรับว่าเมายาเสพยามานะคะ
ส่วนอาการของนายนนชัยอย่างที่แจ้งนะคะ
ก็คือตอนแรกมีข่าวว่าเขาเสียชีวิตแต่ว่าตำรวจตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ที่ช่วย
เขาพยายามจะช่วยกันปั๊มหัวใจแล้วฟื้นขึ้นมาได้ค่ะ
แล้วก็มีกระสุนฝังอยู่ในตัวของเขาสามนัดด้วยกันค่ะ